พยายามจะเดินหน้าเสยด้วยอัปเปอร์คัตครับ
ขวา โอ้โห มาอีกแล้วครับกดเอาไว้ครับ โอ้

เอาละครับเพชรเมืองลุมเดินหน้าต่อเจอศอกซ้ายของ

ยัดคืนเข้ามาครับเพชรเมืองเล็กแทงด้วยเขาขวา
โอ้โห มาแล้วครับไล่ตอนต่อครับหมัดขวาเคาะเข้ามา
เพชรเมืองลุมเบียดเข้ามาเจอหมัดขวาสวน
มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของเพชรเมืองลุมแล้วล็อกใน
เอาละครับเบรกเกมก่อนครับ

เป็นของทางด้านเจ้าระคังทองครับ

ไม่เป็นไรครับว่ากันต่อยัดเข้าไปอีกที

ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โห
ต้องยุติการชกเลยครับท่านผู้ชมครับ

ศอกของเพชรเมืองลุงนั้นถึงก่อนแล้วครับ
เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับต้องดูภาพช้า
เป็นจังหวะที่ทางด้าน เจ้าเพชรเมืองลุมฟันศอกเข้ามาครับ
โอ้โห
บอกว่าหายใจเหนื่อยแล้วนะครับ
แลกกันมาเกือบสามยกครับไม่พักเลยครับ

ลุกขึ้นมาแล้วครับทางด้านเจ้าระคังทอง
โอ้โหวันนี้สุดยอดจริงครับในแต่ละคู่ครับ
พบทุกรสชาติครับภาพช้ามาแล้วครับ
นี่ครับจังหวะขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายก่อนครับ
แล้วฟันด้วยศอกขวาครับโอ้

พอระบบป้องกันตัวเสียพยายามจะบวกศอกโดนศอกแรกเข้ามาครับ
นี่ครับโอ้โห ล่วงเลยครับ
ปังเข้าไปครับศอกขวาครับโดนปลายคางครับ
โอ้โหปิดเกมเลยครับไปในยกที่สามครับ
ท่านผู้ชมเรามีผู้ชนะจากเทคนิค
เพชรเมืองลุม สิทธิ์ครูเพียง